ติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ นักดำน้ำจิตอาสาแล้วก็นักอนุรักษ์น้องทะเลค่ะ ได้มีการดำน้ำเพื่อที่จะกู้อวนกว่า สิบห้า เมตร รวมทั้งได้มีการเก็บกู้ขยะกว่า สามร้อย กิโลกรัม ที่บริเวณเกาะห้องนะคะ ในพื้นที่จังหวัดกระบี่
นี่คือความยาวของอวนค่ะ ที่ยาวกว่า สิบห้า เมตร ปกคลุมตามแนวปะการังของเกาะห้องจังหวัดกระบี่นะคะ หัวหน้าเขตอุทยานแห่งชาติธารบกครณีค่ะ ของพื้นที่จังหวัดกระบี่ร่วมกับอบจกระบี่
และก็นักดำน้ำจิตอาสานะคะ

ได้มีการเก็บกู้อวนแล้วก็กำจัดขยะใต้ท้องทะเล
หลังจากที่พบว่าอวนเนี่ยมาจากการทำประมงแบบผิดกฎหมาย
โดยสร้างความเสียหายให้กับแนวปะการัง
ทีนี้ขยะนะคะที่นักอนุรักษ์ได้มีการช่วยกันเก็บ
คุณผู้ชมรู้ไหมคะน้ำหนักรวมกว่าสามร้อยกิโลกรัม
ส่วนใหญ่เป็นขยะที่มาจากอุปกรณ์การทำประมง
ขวดพลาสติกขวดแก้วเศษผ้ายางรถยนต์

อย่างไรก็ตามนะคะ เจ้าหน้าที่อุทยานระบุว่า
กิจกรรมนี้ยังต้องจัดต่อไปเรื่อยๆค่ะ
เพื่อที่จะลดผลกระทบต่อธรรมชาติ
พร้อมอยากจะให้นักท่องเที่ยวชาวบ้าน
ร่วมกันตระหนักถึงความสำคัญในการเที่ยวทะเล
หรือว่าเดินทางในท้องทะเลให้ดีต่อสภาพแวดล้อม

หรือว่าอยากจะให้การท่องเที่ยวมีการทำรายได้ให้กับชุมชน

เพื่อที่จะได้คงความสวยงามของท้องทะเล
ให้ยั่งยืนไปถึงลูกหลานต่อไปค่ะ